ต้องบอกว่าอุกอาจมากนะฮะมีตากับหลานนะฮะ
ก็ขี่จักรยานยนต์ไปกันตาเนี่ยซ้อนท้ายนะครับ
มีจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่มาตามประกบแล้วก็ยิงใส่นะฮะ
หลานชายเสียชีวิตตาบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าอาจจะเป็นอริของตามากกว่า
แต่ทีนี้หลานเป็นคนขี่ก็เลยรับเคราะห์ไปด้วย

มีกล้องวงจรปิดนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ

มีกล้องอยู่สองตัวจับภาพจักรยานยนต์ตาหลานขี่ไป
จะเห็นว่ามีจักรยานยนต์คันนี้ขี่ตามไปนะครับ

เพราะว่าพอพ้นจากกล้องไปสักพักหนึ่งนะครับ

จักรยานยนต์ที่ขี่ตามหลังไปเนี่ย

เดี๋ยวจะมีภาพตอนที่จักรยานยนต์ที่ขี่ตามหลังสองตาหลานไปเนี่ย
ได้ขี่ย้อนวกกลับมานะครับ
หลังจากผ่านพ้นตรงนั้นไปสองนาทีนะฮะ
ก็เลยคาดว่าคงจะยิงไปแล้วนะ
แล้วก็ขี่หนีนะครับวกกลับมานะครับ
เหตุนี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ที่หมู่บ้านกะเหลี่ยงคอม้า

อยู่ในพื้นที่หมู่สามตะมนต์ชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ที่เกิดเหตุมีผู้ถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งศพนะครับ
ตรงนี้ครับชื่อว่านายกฤษณะรังกรุณอายุยี่สิบสามปีนะครับ
เสียชีวิตในสภาพนอนคว่ำหน้าคล่อมรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีขาวที่ขี่มานะฮะ

แล้วก็มีรูอยู่นะครับเป็นรูกระสุนนะครับบริเวณหลังด้านขวาทะลุไปถึงหน้าอกด้านซ้ายตัดคั่วหัวใจนะฮะ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ ปืนเนี่ยยังไม่ทราบชนิดนะฮะ
แต่ว่ากระสุนเนี่ยเข้าไปหนึ่งนัด แล้วมีคนเจ็บอีกคนนึงนะครับทุกผู้ชมครับ
กระสุนเนี่ยเข้าไหล่ขวาทะลุหน้าอกเหมือนกันนะครับนายบุญส่งวิจิตโทอายุเจ็ดสิบปี
เป็นนายของเป็นตาของนายกิษณะผู้ตายนะฮะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับ
พบว่ายังมีรอยเลือดอยู่เลยนะครับที่พื้นถนนนะครับ
แล้วสองข้างทางเนี่ยลักษณะเป็นอย่างนี้เป็นสภาพป่าข้างทางนะ
มีบ้านชาวบ้านอยู่หลังเดียวนะฮะแถวนี้นะครับ มีพานดอกไม้กับทูบวางอยู่ข้างถนนนะครับ
ก็ถามว่าเอ๊ะอะไรนะฮะคือชาวบ้านบอกว่าครอบครัวของผู้ตายเนี่ย
เพิ่งมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะก็นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านนะครับ
เราได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับชาวบ้านบอกว่าในพื้นที่ไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนเลยนะฮะ
เหตุอาทยากรรมอุกอาจถึงขั้นแบบโอ้โหยิงกันตายแบบนี้
มีคนที่เห็นเหตุการณ์คือคนนี้ครับนายสมชาย
ดัชกรอายุสี่สิบสี่นะครับเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เขานั่งดื่มสุราอยู่หน้าบ้านอยู่ใต้ต้นมะขาม
ได้ยินเสียงคล้ายประทัดดังนะครับแล้วมีเสียงรถล้มนะ
จากนั้นฝ่ายของตาที่อายุเจ็ดสิบเนี่ย
ก็วิ่งเข้ามาที่บ้านเขามาขอความช่วยเหลือนะ ลักษณะแบบ ตอนนั้นเนี่ยนะเขาก็คิดว่าเออสงสัย รถล้มแล้วเมาหรือเปล่านะก็เลยวิ่งมาขอความช่วยเหลือเขาก็วิ่งไปดูรถที่ล้มนะครับก็เห็นคนขี่เนี่ยลักษณะนอนคว่ำหน้าคร่อมจักรยานยนต์อยู่แต่ว่าตัวเนี่ยแน่นิ่ง แล้วมีเลือดค่ะ ไหลออกเยอะเลยก็เลยเอ้ยไม่ใช่รถล้มแล้วนะครับก็เลยรีบขี่จักรยานยนต์ไปหยอกผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วย
ก็แย่งเหตุก็รีบมากันนะซึ่งยังไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุมันคืออะไรเนื่องจากคนเจ็บเองเนี่ยเขาไม่ได้อยู่หมู่บ้านนี้มากว่า๒๐ปีแล้วเขาเคยอยู่แต่เขาไม่ได้อยู่มาเป็น๒๐ปีแล้วอาจจะเป็นเรื่องการขัดแย้งอะไรสักอย่างนึงนะครับเพราะว่าคนเจ็บเนี่ยแล้วก็หลานที่ตายด้วยเนี่ยเขาไปอยู่บ้านภรรยานะเขาไปอยู่ต่างถิ่นละ
จริงๆแล้วในหมู่บ้านนี่แกก็ไม่ได้มีปัญหากับใครนะ แต่ว่าเขาไปอยู่โน่นมาสิบกว่าปีเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีอะไรบ้างเราก็ไม่รู้เนาะ เราก็ไม่ค่อยจะรู้ประวัติแกเท่าไหร่เพราะผมเองก็มาอยู่นี่ได้สามสิบปีได้ แต่ก็ เขาก็ตัดหญ้าทำสวนอยู่นะเมื่อก่อนเขาก็ไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหน นางนงนุชวิจิตโทลูกสาวของนายบุญส่งที่ถูกยิงบาดเจ็บนะครับบอกว่าพ่อเนี่ยกลับมาอยู่บ้านได้

ส่วนตัวเนี่ยนายสุชาติบอกว่าสนิทกับหลานชายมากเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กยืนยันว่าหลานเนี่ยไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครยังคุยอยู่ว่าเดี๋ยวพ้นจากเกณฑ์ทหารเนี่ยจะให้หลานเนี่ยบวชก็มาเกิดเรื่องซะก่อนเชื่อว่าที่หลานถูกยิงตายเนี่ยน่าจะรับเคราะห์แทนตาค่ะนะการบาดหมางต่างของตาบุญส่งจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่รู้หรอกนะเพราะว่า ตั้งแต่ตาเนี่ย ตาบุญส่งเนี่ยเขามาอยู่กับแม่ได้เกือบยี่สิบปีเนี่ย ตัวเขาก็ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าเขาจะมีเรื่องขัดแย้งอะไรกับใครหรือเปล่า
ที่เป็นตาอายุเจ็ดสิบเนี่ยซ้อนท้าย คนร้ายคงไปประกบทางด้านขวานะครับแล้วคนนั่งซ้อนท้ายเนี่ยก็ใช้ปืนยิงใส่นะฮะมันก็เข้าหลังของตาก่อนกระสุนเนี่ยผ่านหัวไหล่ทะลุออกมาเหลือเหนือราวนมด้านขวานะครับ ค่ะ
แล้วกระสุนเนี่ยมันคงทะลุเข้าหลังของนายกิษณะนะครับแล้วก็ตัดขั้วหัวใจด้วยนะ
ก็เลยเสียชีวิตนะครับลักษณะยังคล่อมจักรยานยนต์อยู่เลยนะฮะนอนคว่ำหน้าอยู่ส่วนคนร้ายก็หลบหนีไป
คาดว่าคนร้ายเนี่ยใช้กระสุนนัดเดียว ตั้งใจยิงตายิงข้างหลังของนายบุญส่งที่เป็นตา
แต่ว่าโอ้โหกระสุนอะไรมันจะ คมทะลุขนาดสองคนเข้าไปตัดคู่หัวใจอีกคนนึงขนาดนั้นนะครับ
ตอนนี้ตำรวจที่สระบุรีนะครับกำลังกระจายกำลังลงพื้นที่นะฮะเพื่อติดตามหาตัวคนร้ายมันเป็นพื้นที่รอยต่อนครนายกได้ด้วยนะครับ
ก็ต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่างต่อนะครับพื้นที่แถวนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าติดภูเขาอะไรพวกนี้ด้วย
ก็ต้องไปหาสาเหตุด้วยว่าจะมาจากเรื่องอะไรกันแน่ นะคะ